ช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไปว่ามาเจอซุปตาฟันน้ำนมกันหน่อยค่ะ
ยิ่งช่วงทิ้งท้ายปลายปีแบบนี้
แต่ละบ้านนี้นะคุณผู้ชมเขาก็จัดทงจัดทริปเที่ยวกัน
แล้วก็ลูกของพวกเขาเนี่ยโอ้โหแต่งตัวมาเต็มออร่าความเป็นซุปตา
ไม่ต่างจากคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะหลายบ้านเลย
ไปดูกันที่บ้านนี้กันก่อนเลยนะจ๊ะน่ารักมากนะคะ
น้องสาวคนเล็กนะจ๊ะน้องเป่าเป้ค่ะ
ลูกสาวคนที่สองของคุณพ่อบี้กับคุณแม่กุ๊บกิ๊บนะคะ
จัดเต็มให้สมกับการเที่ยวทะเลค่ะ

แฟชั่นการแต่งตัวได้อยู่นะแม่
สิบจ้าแล้วก็หากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้
ทุกรูปทุกสถานที่ต้องยอมน้องเป่าเป้นะ

แต่บอกเลยว่ารู้งานรู้มุมกล้องนะคะ

แต่ละรูปที่ลงไอจีเชื่อว่านางแบบตัวแม่

ทั้งคุณกุ๊บกิ๊บนะคะก็สายแฟชั่น
น้องเป่าตอนเด็กก็น่ารักรู้งานอย่างนี้เลย

ขยับมานิดนึงค่ะเป็นนางแบบฟันน้ำนมรุ่นโตนิดนึง
ให้คนนี้ก่อนเลยน้องปีใหม่ค่ะ
ลูกสาวสุดรักสุดหวงของคุณแม่แอฟนะคะ
ล่าสุดก็ไปเที่ยวทะเลเหมือนกันบ้านนี้นะคะ

ดูจากท่าการดูดน้ำมะพร้าวเป็นไง
สายแฟชั่นนะถึงรู้ท่านี้

ทั้งการนั่งมุมหันหน้ากลับมามองกล้องเนี่ย
รวมไปถึงแอคท่าดูดน้ำมะพร้าวนิดนึง

กนิตยสารหลายเล่มรอน้องแน่นอนนะคะ

ซึ่งหากย้อนกลับไปดูรูปก่อนหน้านี้ที่แม่แอฟ

ไม่มีรูปไหนเลยที่น้องปีใหม่ไม่มีอินเนอร์
ทุกรูปความเป็นโมเดลอยู่ในจิตใจของน้องปีใหม่แน่นอนนะคะ

ดูสิจือปงจือปากนะ
นี่สวยไหมสวยหวานเหมือนคุณแม่

แซ่บซีดปีซ่ามากเลยนะจ๊ะ

เรียบแต่โก้ไฮแฟชั่นนะคะ
สำหรับน้องอลินลูกสาวของคุณแม่โอปอลกับคุณพ่อโอ๊คค่ะ
เห็นจากคลิปที่ไม่ได้ประโคมการแต่งตัวอะไรมากหรอกคุณผู้ชมค่ะ
แค่หมวกคุมผมสีเรนโบเท่านั้นเองเข้ากับชุดสีว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้ำปิดมิดกันเลยนะแต่ก็น่ารักตามสไตล์เด็กนะฮะ
เน้นกิมมิกแบบระบายพองนิดนึงสวยเรียบหรู
เรียบไหมล่ะ เรียบ แบบ สไตล์เด็กๆหรูฟูฟ่อง อะไรอย่างเงี้ยเรียบ หรู ฟูฟ่องน้อย
โอปอลบอกว่าเบาไปนิดนึง
จริงแล้วปกติน้องอลินเขาชอบแต่งตัวไหม?
ชอบนะเพราะว่าเห็นคุณแม่เขาแต่งตัวแซ่บตลอดเวลา
คุณลูกก็ต้องมีความโมเดลตามแม่โอบบ้างเหมือนกันนะแต่ว่า
ไม่รู้ว่าโตขึ้นเนี่ยจะสวยแซ่บสู้คุณแม่ได้หรือเปล่า

วันนั้นลูกสาวเขาแกงหม้อใหญ่ให้คุณแม่อยู่
น้องอลินเนี่ยถ่ายคลิปวีดีโอไปที่พี่โอปอล
พี่บอกว่าไม่ต้องถ่ายแม่ไปถ่ายน้องชายค่ะ

ปกติน้องอลินก็จะชอบ ทำแบบนี้ ไปถ่าย ลำอื่นก่อนเออ